มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
แต่ที่ทำทุกอย่างราบลื่นแต่เห็นบอกว่าหลังจากนั้นพี่อยู่อีกหลายปี

จากนั้นก็มีเหตุการณ์แต่อันนี้ไม่ไม่แรงแล้วนะครับ
มีอยู่วันหนึ่งผมกลับบ้านประมาณทักตีสองเสร็จนะครับ
นั้นไม่มีใครอยู่บ้านเลยผมก็อยู่บ้านคนเดียว

ระเบียงที่รับลมได้ลมแม่น้ำเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
วันนั้นจำได้ว่าเป็นฟ้าหลังฝนอากาศเย็นสบายเลยนะครับ
รุ่นแรกเลยที่เป็นรุ่นแบบเสียบต้องเสียบปลั๊กนะฮะ

ฟังเพลงจำได้คือเพลง ลมเพลลมพัดของมารีหัวหน้า
ชื่อเพลงร้องอย่างนี้ลมเพลมพัดร้องขับคานเป็นลำน้ำ
เพลงเย็นสบายกับลมแม่น้ำเย็นเราก็ชื่นใจฟังเพลงแบบอินมาก
โอเคก็สักเกือบตีสามก็เข้าไปฟังต่อ ในห้องนะฮะก็คือวางลำโพงเนี้ยไว้ที่หัวเตียง ครับ
แล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็ฟังอีกแป๊บนึงจะหลับนะฮะก็ปิด ปิดรีโมทนะฮะปิดเลย
พอหลับไปสักระยะหนึ่งจำไม่ไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะฮะไฟในห้องก็มืด อยู่ๆ เพลงมันก็ดังขึ้นมา
ลมเพลมพัดไอไอพอดเนี่ยมันก็จะไฟติดขึ้นมาใช่ไหมไฟมันก็ spark ขึ้นมา
อ้าวรีโมทก็อยู่บนหัวเตียงแล้วก็ไม่ไปโดนมันไม่ได้ไปกดมันแต่มันติดขึ้นมา
แล้วพี่อยู่คนเดียวด้วยอยู่คนเดียวแต่ก็อันนั้นยังยอมรับว่ายังไม่ตกใจมาก
แต่ตื่นตกใจตื่นผมก็เลยถอดปลั๊กออกพอถอดปลั๊กออกไฟมันก็ดับหมดใช่ไหมครับ
ก็เดินไปฉี่ เดินไปห้องน้ำแต่ห้องนอนผมเนี่ยจะต้องเดินอ้อมเลี้ยวซ้ายหนึ่งซ้ายสองโค้ง
แล้วก็ต้องไปด้านหลังเข้าห้องน้ำขณะที่กำลังฉี่อยู่เนี่ย มาอีกแล้ว
ลมเพลมพัดร้องขับขานเป็นลำดับ คราวนี้ลมจริงๆแล้ว
ผมมั่นใจว่าผมถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้ว ผมเก็บอุปกรณ์เรียบร้อย เรียบร้อย
ก็เดินออกมา เดินออกมาตรงหน้าห้องน้ำแต่ยังไม่ไปถึงเครื่องนะฮะ
ผมก็ชี้พูดกับพูดเลยอย่ามาเล่นอย่างนี้ อยากได้อะไรมาบอก พูดอย่างนี้เลย พูดอย่างนี้เลย
แล้วผมก็เดินกลับไปที่หัวเตียง ปลั๊กก็ถอดอยู่ ปลั๊กก็ถอดอยู่ อืม ปลั๊กก็ถอด อยู่
ไฟก็ไม่มีมันเป็นไปไม่ได้อะถอดปลั๊กอยู่อะไรแล้วมันจะดัง เห็น
บอกถึงขั้นต้องตามอาเจกปอมาอีก
พอถัดมาผมก็เลยเชิญอาเจกปอมารอบสาม รอบสาม รอบสาม
อาเจกปอก็มาแต่นี่มาก็ภาวะปกติ แต่พอมานั่งโซฟาในใน บ้าน ไม่สั่นละ ไอ้ ยาอีกไหม
ไม่ได้ร้องอาญาพอนั่งโซฟาปุ๊บ โอ้มีเด็กวิ่งเต็มเลยว่ะ
เด็กอะไรอาจารย์ พี่เจบอกมันเป็นกุมารทอง อุ้ย
แต่อีมาดีอีไม่มาให้ร้ายหรือหรอก อีก็ซนน่ะอีจะมามาเล่นวิทยุวิทยุของเรือพูดอย่างเงี้ย
อาเจกรู้เองเลย โดยที่ยังไม่ได้เล่าให้ อาเจกรู้เอง
ไม่ได้เล่าว่ามีอะไร หลังจากที่อาเจกมาดูว่าเห็นเป็นกุมารทอง
พี่ทำยังไงก็อาเจกก็เชิญ ให้ไปอยู่ในศาลซะ
ต้องไปซื้อของเล่นมีซื้อรถยนต์ซื้อโน่นซื้อนี่อะไรเงี้ยนะฮะ
แล้วไปซื้อวิทยุธานินเครื่องหนึ่ง
อยากเล่นเล่นตรงนี้นะอย่าซีซั่วไปเล่นข้างบน
เอางี้เราไป ดูบรรยากาศของบ้านพี่วินิตดีกว่านะครับเพราะผมเชื่อว่าที่พูดกันมาเนี่ยหลายคนเนี่ยอยากเห็นแล้วว่าที่ดินแปลงนี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับไปชมครับ
บ้านที่มีเจ้าที่เจ้าทางก็เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาสถานที่รวมถึงดูแลผู้อยู่อาศัยให้อยู่ดีมีความสุขแต่ต้องทำให้ถูกที่ถูกทางด้วยนะครับ

เดิมศาลจะอยู่ตรงบริเวณกลางบ้านนี้เลย
สังเกตเห็นไหมครับว่าจะเป็นที่ทะแยงมุม
แล้วก็ ตอนสถาปนิกออกแบบก็ให้อยู่ตรงศูนย์กลางของบ้านเลย

เราก็จัด ความเรียบร้อยนะครับ
ในศาลอย่างเช่น วิทยุ รถเด็กเล่นของน้องกุมารนะครับ
แล้วก็ทุกๆวันพระก็จะต้องมากราบไหว้นะครับตาม
ตามสัญญาที่ที่ให้ไว้กับศาลพระภูมิเจ้าที่ที่นี่
และนี่คือศาลเจ้าที่ ที่ได้ถูกย้ายมายังจุดที่สินแสบอกแล้วครับ
เป็นเจ้าที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก
เพราะมักจะบันดาลโชคลาภให้กับผู้อยู่อาศัยมาโดยตลอด
จะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นที่บ้าน
ก็จะเห็นผู้หญิงผมยาวแล้วก็ผู้ชายแก่ๆ
แต่งชุดโบราณอะไรพวกนี้ฮะ
บางครั้งนะคะคือมาทำที่ศาลนะคะอ่า
บางทีอยู่ก็มันมีเลขเราก็มองตามเลขค่ะ

แต่มันก็ถูกนะคะ สามสี่ครั้งค่ะ
หลังจากที่เราได้ไปสักการะเจ้าที่มาแล้ว
ตอนนี้คุณวินิตจะพาเราไปยังห้องลูกสาวครับ
ไปดูสถานที่ที่เกิดเหตุ
ที่ทำให้เสียงซอลูกสาวสุดที่รัก
ยังผวาอยู่ทุกวันนี้ครับ
เนี่ยกระเบื้องแผ่นนี้ ที่ อาบน้ำอยู่
กระเบื้องแผ่นนี้ตกลงมาทับ ขาเขาเลือดสาดเลย
ไปเย็บต้องหลายเข็มที่โรงพยาบาลนะครับ บริเวณนี้ครับ
ก่อนขึ้นห้องนอนนะครับบริเวณนี้ก็เป็น สิ่งที่เคารพ
โดยเฉพาะยิ่ง เสด็จเตี่ยเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ
พ่อก็มาให้ ศิลปิน
เนี่ยมาวาด เป็นภาพเดียวกับที่วัดโพ
ตอนพ่อเสียแล้วก็ย้ายบ้านผมก็เลยนำภาพนี้มาไว้ที่นี่
และสถานที่ที่เกิดเหตุที่ทำให้คุณวินิตหลอนมาก
นั่นก็คือ ห้องนอนครับ
เพราะเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนั้น
ไม่สามารถมีอะไรที่พิสูจน์ได้เลย
ประมาณตีสองเศษๆของคืนวันหนึ่งนะครับ
ฟังเพลงอยู่ที่นี่อากาศเย็นสบายหลังฝนตก

แล้วก็เดินเข้าไปนอนในห้องนอนแล้วก็ปิดแล้วก็นอน

ทั้งหมดนี้ก็ได้พามาเยี่ยมสถานที่เกิดเหตุการณ์จริง จากเดิมที่ผมเองก็ไม่มีความเชื่อเรื่องนี้นะครับ
วันนี้ก็เลยพามาดู เดี๋ยวกลับไปมูกันต่อที่สตูดิโอครับ
อะไรที่จะเป็นของเราก็เป็นของเราจริงๆนะพี่เนาะ
ก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อฮะแล้วก็ไม่เคยเชื่อก็ต้องเชื่อแล้ว
เราฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เราได้ที่ตรงนี้มา
สุดท้ายผมคิดว่าถ้าจะตายก็ต้องตายอยู่ที่นี่ก็ฝังก็ฝังที่นี่อะไร

ตัวพี่เองตั้งแต่อยู่มาเป็นสิบปี
เคยเห็นที่แบบว่าเป็นรูปธรรมเจ้าที่พี่บ้างอย่างด้วยตัวพี่เองบ้าง

แต่ก็มีความเชื่ออย่างที่เราแหละ
อย่างเวลาเขาจะไปแข่งขี่ม้าหรือว่าจะไปทำอะไรเนี่ย
ซอสายลับก็จะมาขอพรท่านอะไรอย่างนี้ฮะ
เขาก็จะสมที่เขามีความตั้งใจ
แต่ว่าขออย่างเดียวไม่พอก็ต้องปฏิบัติด้วยนะครับ

ส่วนตัวพี่เองเคยไปอธิษฐานขอพรอะไรจากท่านไหมฮะ
ก็ยอมรับว่ามีสองเรื่องใหญ่ในชีวิตผม
เรื่องแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ
ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยผมผมเตรียมงานใหญ่มางานหนึ่ง
ก็คืองานแสดงแสงสีเสียงที่พระที่นั่งอนันตสมาคม
คือเตรียมงานมาสักสองปี
แต่งานก็ไม่ไม่สำเร็จสักทีจนกระทั่งปี ห้าสิบสอง เนี่ย
ซึ่งเป็นปีสำคัญ ซึ่งผมคิดว่าถ้าไม่ทำปีนี้

ทีมงานต่างก็ต้องกระจายแล้วเพราะว่าเราเตรียมงานมานาน
ก็ผมก็ไปอธิษฐานว่าถ้าผมตั้งใจดี
มีความปรารถนาดีที่อยากจะทำงานสำคัญขึ้นมา
ขอให้ให้ให้พรว่าจะได้ทำงานนี้อะไรเงี้ย

ที่มีผู้ชมดูทั้งหมด เก้า วัน สิบแปด รอบ
มีผู้ชมเกินกว่าสองล้านคน สองล้านกว่าคน สองล้านคน
นั่นคือสิ่งแรกที่พี่คิดว่าหาคำตอบไม่ได้ว่า
รอคอยมาสองปีไม่ได้ทำจนในที่สุดมาขอที่นี่ปุ๊บได้ทำ ได้ทำ
แต่จริงแล้วยังมีงานใหญ่ ยังมีงานใหญ่อีกงานหนึ่งนะฮะ เหลือเชื่อจริงๆครับ
ที่พี่เองเนี่ยก็ได้ทำเมื่อปีที่แล้ว

ที่แสดงไปเมื่อเดือนธันวาคม
ผมเริ่มงานตั้งแต่มกราคมปี ห้าเจ็ด ต้นปี
แล้วก็วันที่หนึ่งวันธันวาคมจะเป็นวันแสดง
แต่ว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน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

ผมก็วันนั้นก็อธิษฐานแอบแอบอธิษฐานคนเดียวคืออาย

ผมต้องเลือกเวลาที่ทุกคนไปทำอย่างอื่นแล้วไม่เห็น
ไม่รู้แล้วผมก็แอบขอด้วยลำพัง
ว่ามีความตั้งใจดีตั้งใจจริง แล้วก็
งานจากบทพระราชนิพนธ์บทนี้เนี่ยจะสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราวต่างๆ
ที่เป็นเรื่องที่ดีให้กับผู้ที่จะมีโอกาสชม
ก็ตั้งใจอธิษฐานนะครับว่าขอให้ดนบันดาลให้งานนี้ ราบรื่น

แล้วก็มีผู้ที่มาร่วมส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดงานนี้

ธิษฐานก่อนวันแถลงข่าววันหนึ่ง
หลังจากวันแถลงข่าวปรากฏว่ามีผู้ที่มาร่วมสนับสนุนช่วยกันทำให้เกิดงานนี้
หลังจากงานนั้นเพียงสองวันให้หลัง

ยังไงก็ต้องเจ๊งแน่นอน ใช่
พี่กำลังคิดแล้วโอ้โหถ้าเจ๊งครั้งนี้หนัก

เพราะว่าเราก็ตั้งใจทำงานทีมงานก็อยากทำอยู่นะ

แล้วปรากฏว่าหลังให้หลังสองวัน
มีผู้หลักผู้ใหญ่มา ช่วยกัน สนับสนุน ให้การ สนับสนุน

ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าส่งเสริมอย่างยิ่ง
งานนี้ลุล่วงไปด้วยดีได้

พี่เคยอธิษฐานของานใหญ่สองงานแล้ว

ครับก็จะมีปลายปีนี้ครับ

ภาพยนตร์แอนิเมชันแห่งแรงบันดาลใจ
จากสุนัขทรงเลี้ยงก็คือเรื่อง

เรื่องจากแรงบันดาลใจจากบทพระราชนิพล

ฉบับการ์ตูนที่คุณชัยรัชวัฒน์

แล้วก็เป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระเจ้าอยู่หัว

อีกสองวันเท่านั้นไปชมได้นะครับ
และทั้งหมดนะครับก็คือเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ

วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ

ครับขอบคุณครับ สุดยอดเลย